แต่ว่าเด็กที่จะเติบโตเป็นเยาวชนของชาติเนี่ยนะคะ
จะต้องได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน
อย่างกลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาได้รวมตัวกันนะคะ
แล้วก็มีโอกาสไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์สังคมที่เวียดนามเลยทีเดียวค่ะ
เป็นตัวแทนนักศึกษาไทยจากเจ็ดมหาวิทยาลัยรวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนค่ะ
ลงพื้นที่ตำบลหีเฟือกอำเภอยาเบ ยาเบ นครโฮจิมินห์สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนะคะ
นี่แหละค่ะไปร่วมการทำกิจกรรมในค่ายอาสาพัฒนาภาคฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อย
งานนี้ค่ะก็ไปทำหลายอย่างนี่แหละค่ะ
ช่วยในการตัดแต่งตกแต่งสถานที่ตัดต้นไม้ทำความสะอาดอาคารต่าง
ฟื้นฟูสถานที่สำคัญในถิ่นธุรกันดาร แล้วก็สอนภาษาอังกฤษให้กับน้องๆนักเรียนด้วยนะคะ
หนึ่งในกลุ่มนี้ก็คือนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล
บอกว่ารู้สึกดีใจมากเลยที่ได้มาเข้าร่วมโครงการ
เพราะว่าได้เจอเพื่อนใหม่ได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเรื่องของภาษาด้วยนะคะ

รวมถึงว่าความประทับใจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกัน การเล่นกิจกรรมต่างๆนะครับ
แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นภาษานะครับหรือว่าการทำอาหารกินอาหาร
เราก็กินร่วมกันตลอดเวลาเราจะมีอาหารแชร์กันตลอดเวลาเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแบบเป็นอะไรที่อบอุ่นสุดไปเลยครับ
น้องจิรัตน์นักศึกษาปีสี่มหาวิทยาลัยมหิดลก็ประทับใจมากเลยนะคะ
และการจัดกิจกรรมครั้งนี้ค่ะทางกงศูนย์ใหญ่นครโฮจิมินห์ก็มองว่า
จะช่วยเสริมสร้างประสบการณ์ในต่างแดนให้กับนักศึกษาด้วยค่ะ ได้มีโอกาสเรียนรู้ วัฒนธรรมความเป็นอยู่ของประเทศเวียดนามซึ่งเป็นประเทศ
สำหรับโครงการค่ายอาสาพัฒนาภาคฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้
ก็จัดโดยสหพันธ์นักศึกษาแห่งชาติเวียดนามนครโฮจิมิน
เขาจัดมา ยี่สิบสาม ปีต่อเนื่องแล้วคุณผู้ชม ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ ยี่สิบสี่
แต่ว่าโอกาสดีคือไทยเราเนี่ยได้ร่วมครั้งแรก
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการเปิดโอกาสให้นักศึกษาไทยเราได้เรียนรู้ทั้งวัฒนธรรม ของประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็ได้เรียกว่าเรียนรู้เรื่อง ค่ะ ครับ
ภาษาเรื่องของความแตกต่างแล้วก็ได้ช่วยเหลือสังคมด้วยนี่เราต้องสนับสนุนเยาวชนคนรุ่นใหม่

เป็นกิจกรรมดีแล้วก็สร้างให้น้องได้รู้จักกับเพื่อนใหม่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว